แล้วคุณคุณเด็กหญิงดาวคุณไปไหนมา
พอดีไม่มีเด็กก็เลยไม่ได้พาใครไปไหน

คุณสุภาษาราเกิดปุ๊บแล้วแก่เลย

มีค่ะมีเคยเป็นเด็กมาก่อนนะคะก็จะไปพวกกองบิน

พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ นะครับ
ไปแล้วตอนเด็กคุณไปไหนคะไปกองทัพเรือ

ใช่ก็ชอบแบบสนุกสนานกันไป

อย่าถามดิฉันเลยนะล่วงเลยมาเยอะแล้ว

ไปเที่ยวตามจุดต่างที่เขามีการจัดงานนั่นแหละ
เรายังคงมีควันหลงมีภาพกิจกรรมมาฝากคุณผู้ชม
เหนือจากเด็กในกรุงเทพแล้ว
เด็กชาวซาไก่กับมอร์แกน

แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปที่มรยองกันก่อน

ของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กองทัพเรือ
เขาไปจัดแสดงเอาไว้ที่บริเวณท่ากาศยานานาชาติอู่

คือเด็กเขาก็มีความฝัน

พาไปดู ก็จะพาไปดูที่เรื่องของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ต่าง
ต่างนะฮะก็อยู่ที่นี่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ย

ผลระยะต่ำสาธิตการ
บินโจมตีเป้าหมายแล้วก็ยัง

ยานรถสะเทินน้ำสะเทินบก

จัดแสดงสาธิตรวมทั้ง

ต่อตัวแบบเกาะกลุ่มก็มีนะฮะ
นี่แล้วก็มีการแสดงโชว์ปฏิบัติ
การทางทหารในรูปแบบต่างให้

บสัตหีบเนี่ยเขามีฐาน

ด้วยนะคะโดยเฉพาะที่กองเรือยุทธการ

ยุทธการเนี่ยก็มีการร่วมกิจกรรม
นับแล้วก็กว่า สองพัน ชีวิตเลยนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติคึก

กิจกรรมครั้งนี้มุ่งส่งเสริมให้เยาวชน
กล้าคิดกล้าทำ
กล้าแสดงออกแล้วก็เป็นการสร้างความอบอุ่นให้กับในครอบครัวกำลังพลด้วยนะคะ
รวมทั้งประชาชนทั่วไปก็นำลูกหลานมาร่วมกิจกรรมแบบนี้
นี่เห็นไหมเสิร์งบะจบะจบะจบะเห็นไหม
นี่คือเป็นการกล้าแสดงออกนะคะเป็นการเปิดเวทีให้น้องๆเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้

ข้ามมาที่ปากช่องนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
สนามศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติหรือไร่สุวรรณ
เมื่อวานนี้วันเด็กมีเด็กไปร่วมกิจกรรม หนึ่งพัน คนนะคะโดยประมาณนะคะ

ทางเทศบาลตำบลศรีมามงคลร่วมกับหน่วยงานต่างจัดกิจกรรมวันเด็ก
เยอะแยะมากมายสี่สิบซุ้มนะคะโดยประมาณค่ะ
มีการจับฉลากแจกของรางวัลเป็นจักรยาน
เป็นตุ๊กตาเป็นพัดลมเป็นหม้อหุงข้าว
ไฮไลท์ของงานอยู่ที่รถถัง
แม้ว่าที่นี่จะเป็นศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ
แต่ได้รับการสนับสนุนรถถังน้ำหนัก ห้าสิบสี่ ตัน
ค่ายสุระนารีเพราะว่าเด็กเขาชอบมากนะวันเด็ก
เอาเป็นว่ารถถังเป็นสัญลักษณ์ของวันเด็กเลยก็ได้นะ
ถูกต้องพอได้ขึ้นได้เข้าไปโอ้โหมันตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นมันดีใจมันสร้างแรงบันดาลใจ
อกจากนี้มีการมอบทุนการศึกษาที่นี่ด้วยนะคะ
ทุนทุนละ สองพัน บาทค่ะ
เราลงใต้ไปที่พังงาครับ
ตัวแทนภาคเอกชนและประชาชนผู้ใหญ่ใจบุญ
ร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กกลุ่มเยาวชนซึ่ง
ชาวมอร์แกนนี่อยู่ที่เกาะสุรินภายใต้แนวคิด
น้องมาไม่ได้พี่จะไปหาโอ้น่ารักนะ

โดยได้ร่วมกันนำสิ่งของของเล่นต่างตุ๊กตา
แปลงสีฟันยาสีฟันปากกาขนมขบเคี้ยวไปมอบให้
แล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันไอศครีมผลไม้
แล้วก็เล่นเกมเล่นเกมกับน้องด้วย
ของขวัญของรางวัลกันโอ้สนุกทีเดียวนะฮะ

เป่าแป้งแล้วก็อะไรอะคาบเหรียญ

ขนมโกเสร็จก็จะไปกินเครื่องดื่มติดคอแก้ติดคอแบบนั้นนะฮะ
ก็เป็นคนที่ไปจัดก็คือหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับ
ต่อจากพังงาไปดูที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะที่อำเภอกงหรา
นี่ค่ะคุณผู้ชมชาวมันนี่หรือว่าชนเผ่าซาไกเนี่ย
ก็พาน้องหนูสักประมาณยี่สิบคนนะคะ
หอบลูกจูงหลานออกจากป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
มาร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติที่เขาก็จัดขึ้นที่ศูนย์อพปร.
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเฉลิมนะคะ
ในงานนี้นี่ค่ะก็มีทั้งขนมไอศครีมของเล่นเนี่ย
แจกน้องหนูแบบนี้นะคะเขาก็อยากมีความสุขเขาก็อยาก
บอกว่าการเดินออกจากป่าครั้งนี้เนี่ยคือ
ก็เป็นเพราะว่าน้องเนี่ยค่ะคุณผู้ชมรบราว
บอกว่าอยากจะไปงานวันเด็กกับเขาเหมือนกัน
ก็เลยตัดสินใจพามาร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กนะคะ
บรรดาเหล่าเด็กเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นนุ่ม
เตรียมที่จะย่างเข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วนะคะ
หลายคนก็เลยทาปากแดงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

สวมใส่ชุดเสื้อผ้าฉบับคนเมืองของเขาด้วย
ดูน้องเขากว่าจะได้ออกมานานนะ

นี่เป็นโอกาสหนึ่งที่เขาได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นนะ
ไปต่อที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีจุดนี้
จริงแล้วถ้าไม่ใช่วันเด็กเด็กก็เยอะอยู่แล้ว
และยิ่งวันเด็กคนยิ่งเยอะกันไปใหญ่

พาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เพราะเมื่อวานนี้เขามีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าเป็นวันเด็กนะคะทั้งการแสดงบนเวที
การเล่นเกมการแสดงดนตรี
และบางคนอยากจะไปเยี่ยมชมแม่มะลิ
แม่มะลิย้ายไปจากกรุงเทพเออใช่ใช่
ฮิปโปโปเตมัสขวัญใจเด็กเขาย้ายจากสวนสัตว์ดุสิตมาอยู่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเมื่อสักครู่นี้เป็นนกเพนกวิน

น่ารักดีนะคะคณะผู้จัดงานเตรียมของขวัญไว้ด้วยเมื่อวานนี้
หนึ่งหมื่นชิ้นที่นี่จัดยิ่งใหญ่จริงนะคะ
ให้กับเด็กรวมถึงเปิดสวนสัตว์ให้เด็กชมฟรีเมื่อวาน
อกจากนี้บริเวณส่วนแสดงสัตว์ต่าง
มีเด็กเฝ้ารอชมความน่ารักของสัตว์นานาชนิดนะคะ
นกเพนกวินเมื่อวานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นี่มีห้าสิบตัว
การแสดงช้างเล่นน้ำการป้อนอาหารสัตว์ต่างเป็นยีราฟเมื่อสักครู่นี้นะคะ
และถ่ายรูปคู่กับลีเมอร์หางแหวนเขาบอกว่าเป็นการถ่ายอย่างใกล้ชิดเลยนะ
รวมถึงป้อนอาหารเนี่ยยีราฟเมื่อสักครู่นี้แล้วก็นอกจากนี้แรดขาวก็ป้อนได้
ม้าลายก็ป้อนได้นะคะเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักมาก

แม้ว่ารถติดแต่ว่าผู้ปกครองก็ยินดีนะ
ก็ไปกันนะฮะปิดท้ายกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจภูทรทุ่งสงศ์พร้อมด้วยกำลังพลที่แต่งกายด้วยนี่ยอดมนุษย์สไปเดอร์แมน

นำกล่องของขวัญรวมทั้งขนมของเล่นไปมอบให้กับเด็กพิการสี่คน
เด็กพิการสี่คนนี้เขาอยู่ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลชะมาย
นาหลวงเสนนะฮะถ้ำใหญ่แล้วก็ขาว
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ
แล้วก็มีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับแหละนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการนำของขวัญไปมอบให้กับเด็กในโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลทุ่งสงด้วย
ส่วนที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสงศ์ก็มีเด็กเยอะทีเดียว
พากันไปร่วมทำกิจกรรมวันเด็กกันอย่างสนุกสนานนะฮะ
โตขึ้นก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า
ไม่ว่าอยากเป็นอะไรขอให้ได้เป็นอย่างที่หวังแล้วกัน
นั่นคือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของน้องหนูเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะคะ